แล้วคนจะอยู่กันยังไงกันแถวนี้
เพราะว่ามีคนในชุมชนคุณ
เมาฮะเวลาเมาเสียงดังอารวาส
คนอื่นเขาเอือมระอาหวาดภาวะกลัว
สุดท้ายคนเมาคนนี้ระบายอารมณ์

ถ้าคุณขวัญหรือคุณผู้ชมเป็นเจ้าของรถคันนี้
โอ้โหตื่นมาดูรถคงใจสลาย

นี่คือซ่อมทั้งคันนะคะอย่างนี้นะครับ
นี่ฮะตำรวจสพเมืองสุรินทร์ก็เข้าตรวจสอบ
ปลาใส่ทั้งทุบกระจกรถเก๋งคันนี้

ในซอยโดนไขสองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ

เจ้าของรถก็คือคุณสิรินันวรอิน
คุณสิรินันบอกโอ๊ยฉันละปวดหัวฉันละปวดใจจริง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุคนในชุมชนก็รู้จักดี

ผู้ก่อเหตุคือนายแม็กซ์อายุสามสิบแปดปีครับ

อยู่แถวนี้อาการเมาสุราอย่างหนักเลย

ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวไปขังที่โรงพัก
ตำรวจถามว่าทำไปทำไม

ไม่ใช่ระบายสีแต่ขอเอาระบายอารมณ์นะครับ

บอกว่าผมไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับนายแม็กซ์มาก่อนนะ

มาคราวนี้ถึงดวงของฉันแล้วสิเนี่ย

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ

ส่วนผู้เสียหายอีกคนอะไรเสียหายนี่คุณ
ปลากระจกเข้ามาในบ้านเนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้โหกระจงกระจกแตกหมดเลยนะครับบอกว่าโอ้โห

ก่อนจะปลาอิดบล็อกเข้าใส่กระจกหน้าต่างบ้านเขา
และถึงจะปลาอิดเข้าใส่รถที่จอดอยู่นะครับ
เวลาสัมภาษณ์ชาวบ้านนะชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกัน

ว่าโอ้โหนี่แหละเมาแล้วอารวาสอย่างนี้นะฮะ

ทีมข่าวของเราไปตอนเช้าถามชาวบ้าน
ชาวบ้านยังพูดเป็นเสียงเดียวกันเสียงเดิม

เมื่อกี้เห็นไอ้อิดอยู่ในบ้านที่บอกกระจกแตก

เนี่ยคุณป้าท่านนี้บอกโอ้โหเนี่ย

ชาวบ้านบางทีต้องปิดบ้านปิดร้านรวง

โดยนายแม็กซ์เคยมีประวัติติดคุกมาแล้วสองครั้ง

แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือเอามีดไปฟันหัวเพื่อนบ้าน

นี่หลักฐานยังอยู่บนรถทนโทษเลย
นะฮะ ถ้ามันไม่กินเหล้าก็เออคนหน่อย

ห่วงบ้านเขาเราไม่ได้ทำอะไรมัน
คิดดูสิมันมาระบายอารมณ์อะไรกับทรัพย์สินคนอื่น
นั่นไงคนเราแปลงร่างได้

ก็เมื่อกี้เขาพูดไงกินเหล้าแล้วเหมือนหมาเลย

ด้านของแม่ผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนางอำนวย
อำนวยคุณยายท่านอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
เป็นแม่ของนายแม็กซ์นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ย
เมาเมาแล้วชอบเอะอะโวยวายแต่ไม่เคยทำร้ายพ่อแม่นะ
ส่วนพ่อของนายแม็กซ์ก็คือสามีของยาย
ก็ตาบอดหูไม่ดีเดินก็ไม่ได้
ส่วนยายเองก็ตาฝ้าฟางเดินไม่ค่อยได้เช่นกัน
ไม่รู้เลยลูกชายไปก่อเหตุแล้วก็ถูกตำรวจจับไป

เสียใจลูกชายทำแบบนี้นะครับ
แต่แม่พ่อก็ไม่รู้จะไปรับผิดชอบให้เขายังไงนะ
ด้านของคดีนะฮะตำรวจต้องรอให้นายแม็กซ์ส่างเมาก่อนฮะ
นี่จับกลุ่มควบคุมตัวมาถึงเช้าแล้วยังไม่ส่างเลยนะครับ
แล้วก็จะสอบปากคำเรียกผู้เสียหายมาสอบสวน

เบื้องต้นเนี่ยเตรียมแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินนะครับ